เมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามการโหวตนายกรัฐมนตรีในรอบที่สาม
จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างการโหวตในช่วงท้าย
ก็คือสอสอของก้าวไกลที่เป็นลมแล้วก็ฟุบหมดสติไป
ก็มีแพทย์ไปปั๊มหัวใจและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดก็ต้องแจ้งว่าปลอดภัยแล้วนะคะ
คือคุณอานุภาพลิขิตอำนวยชัยอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นสสสมุทรสงครามของพักเก้าไกล
ซึ่งเกิดวูบหมดสติกลางห้องประชุมค่ะ
แล้วคุณหมอทศพรเสรีรักษ์สสแพร่จากเพื่อไทย
รวมถึงทีมแพทย์ประจำรัฐสภาก็เข้ามาช่วยปั๊มหัวใจ
หลังจากนั้นก็นำตัวคุณอนุภาพส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาล
ซึ่งคุณหมอทศพรเล่าบอกว่าระหว่างที่กำลังประชุม
ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือก็เลยวิ่งเข้าไปดู
ก็พบคุณอนุภาพกำลังนอนหมดสติอยู่
มี ช่วงที่หัวใจหยุดเต้น ไปชั่วครู่ค่ะ ปั๊ม ขึ้นมาแล้วก็ใช้เครื่องเออีดี
ก็เลยทำการปั๊มหัวใจนะคะ
ซึ่งล่าสุดคุณอนุภาพก็โพสต์ภาพอัปเดต

เขียนข้อความบอกว่าปลอดภัยนะครับ
เปลี่ยนที่นอนขอพักผ่อนก่อนครับ

แล้วก็เช็คอินว่าอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาล
เนี่ยค่ะก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณพ่อของคุณอนุภาพคือคุณอำนวย
ก็บอกว่าสาเหตุเชื่อว่าน่าจะมาจากการพักผ่อนน้อย

ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ก็ถ้าไปดูในอินสตราแกรมของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

วันนี้ก็จะมีโพสต์เป็นภาพถ่ายคู่กับคุณอนุภาพนะคะ
โดยมีแคปชั่นบอกไปเยี่ยมเพื่อนสอสอคุณอนุภาพมาครับ
เขาฝากมาบอกประชาชนชาวสมุทรสงครามว่า
เริ่มฟื้นตัวจะรีบกลับไปทำงานต่อ
ผมบอกให้ดูแลสุขภาพพักผ่อนก่อน
เพราะว่าเรายังมีงานต้องทำต้องลุยอีกเยอะค่ะ

ขอให้สุขภาพแข็งแรงโดยเร็วนะคะ
ขณะเดียวกันคุณประสิทธิ์ปัธมพดุงศักดิ์สสก้าวไกล
ก็ออกมาโพสต์ภาพถ่ายของตนเอง
ที่ถ่ายร่วมกับทีมแพทย์ประจำรัฐสภา
แล้วก็มีข้อความค่ะบอกว่า
เช้านี้ได้มีโอกาสเจอทีมแพทย์ของสภา
ได้ขอบคุณทุกท่านที่ปฏิบัติงานเมื่อวาน

ช่วยชีวิตเพื่อนพักเก้าไกลได้อย่างทันท่วงที
ขอขอบคุณณที่นี้อีกครั้งค่ะ

เมื่อวานนี้ก็เกิดฉุกระหกกันขึ้นมา